ถ้าพูดถึงเรื่องรถเนี่ยผมว่านุ่มน่าจะชอบนะ

คันนี้ก็เร็วเหมือนกันแถมแปลกด้วย
แต่มันจะแปลกขนาดไหนไปดูกันครับ

กินลมแบบมอเตอร์ไซค์นั่งสบายแบบรถยนต์

ข้างก็จะเปียกหน่อย ก็สีข้างเปียกเล็กน้อยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร

เลยนะครับที่นี่ครับโอ้โหที่สงขลานะครับ
รถยนต์คันจิ๋วหน้าตาประหลาดนี้วิ่งฉิวอยู่บนท้องถนนอย่างโดดเด่นสะดุดตาจริงๆเลย
หลายคนต้องทึ่งไปตามตามกันนะครับเพราะว่ารถคันนี้เขาสร้างจากเศษเหล็ก
ซึ่งเป็นฝีมือของนายประทีบศรีแก้วอายุสี่สิบสี่ปีเชื่อไหมล่ะ

ทำไปทำมามันเป็นหุ่นยนต์ได้ไหมเหมือนทานฟอร์เมอร์
ลงร่างได้ไหมไม่น่าได้นะคุณนะ

ไม่ใช่แค่สคริปต์ค่ะหน้าดิฉันด้วย ก็เวอร์ไป
เอาล่ะมาดูเรื่องรถกันต่อนะครับ

เป็นเจ้าของร้านแอร์คอนเซอร์วิส

เพื่อนำมาสร้างรถนานถึงห้าปี
แล้วก็ลงมือประกอบอีกหนึ่งปี

ก็ปรับแต่งรูปแบบตามความชอบ

อยากจะสร้างรถขึ้นมาใช้เองสักคัน
มีหนึ่งเดียวในโลกนั่นเองครับ
แล้วก็ได้ตั้งชื่อให้กับรถคันนี้ว่า

นี่ เป็นไงเรา แอร์คอนเป็นชื่อร้านเลยอย่างนี้

รถคันนี้นะครับก็ขนาดเนี่ย

ขับแบบสบายฉิวแบบนี้แหละ

แล้วก็ใช้เงินสร้างรถคันนี้ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
ก็ราคาพอประมาณนะ

เอาไปอยู่ในงานมอเตอร์ตรงมอเตอร์โชว์เนี่ย

ดิฉันได้อยู่นะพิตตี้รถคันนี้ แนะนำสองคน

ใช่ไหมมีพิตตี้กับพิตเตี้ยหรือเปล่า

อาจจะเป็นพิตตี้รองเท้าแตะด้วยนะคะ